ว่าคุณผู้ชมเห็นข่าวกันแล้วคนวิจารณ์กันเยอะมาก

มีภาพที่ไปโพสต์ในโลกออนไลน์

ก็จะเป็นรถแบบนี้นะคะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เทศกิจ

จอดอยู่แล้วเหมือนกับเข้าไป
ค้นรถไอศครีมของคุณลุงอะค่ะ

คนเห็นคลิปนี้เนี่ยจังหวะในวงกลมสีแดงเห็นไหม
นี่คือกระป๋องใส่เงินของคุณลุง

คนก็วิจารณ์เยอะมาก
แต่ว่าจากคลิปนี้ก็มีทาง
สำนักงานเขตดินแดงออกมาชี้แจง

มันฝ่าฝืนข้อปฏิบัติ
การขายค่ะแล้วมีการประชาสัมพันธ์

แต่ก็ยังขายในลักษณะแบบนี้อยู่

ไผ่ทองไอศครีมขอแถลง
ค่ะมีเป็นเอกสารแบบชัดเจนออกมาเลย

น่าสนใจมากคุณผู้ชมลองฟังดู

ว่าเนื่องจากธุรกิจขายเร่

คนตัวเล็กที่มีเงินลงทุนไม่มากจึงไม่ได้มีเงินพอสำหรับการเช่าร้าน
หรือพื้นที่ในการขาย จำเป็นที่ต้องออกขายไปตามแหล่งต่าง
อาจขัดกับระเบียบกฎหมายบ้านเมืองแอดมินในนามตัวแทนของไผ่ทองไอศครีม
กราบขออภัยทางเจ้าหน้าที่เขตดินแดงด้วยค่ะสำหรับการขายเร่ของพ่อค้า
ไผ่ทองที่ขัดกับพรบและการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่เขต
ไผ่ทองไอศกรีมจะทำการแจ้งต่อศูนย์ทุกศูนย์
ให้ดูแลและระวังในเรื่องนี้ค่ะปลสำหรับความผิดตามพรบที่ทางเขตแจ้ง
มาตรา ยี่สิบ ห้ามมิได้ผู้ใดปรุงอาหาร ขายหรือจำหน่ายสินค้าบนถนนหรือในทางสาธารณะนั้น
มินขอแจ้งว่าทางไอศครีมของไผ่ทองไม่ได้ปรุงในที่สาธารณะ
สามารถตักขายได้เลยเพราะว่ามันมีรายละเอียดของพรบไง
บอกว่าห้ามไม่ให้ผู้ใดปรุงอาหารขายหรือจำหน่ายบนท้องถนนหรือว่าในทางสาธารณะ
อันนี้เขาบอกเขาไม่ได้ปรุงเขาก็ตักขายเลย
มันก็เป็นวิถีดั้งเดิมของการค้าขายเนี่ยค่ะผู้สื่อข่าวเราก็ได้ไปเจอคุณลุง
ลุงชื่อคุณลุงบุญศรีแต่ลุงแกก็ชี้แจงนะว่าไอ้กระป๋องเงินที่ถูกหยิบไปเนี่ย
เป็นกระป๋องสีเงินแต่ว่าข้างในเนี่ยใส่เครื่องไอศครีม เออแต่ก็อะ เนี่ยค่ะ
ถ้อยทีถ้อยอาศัยอะเนาะคะเห็นอกเห็นใจกันเนอะ